ต่อกันที่เหตุการณ์ลักวิ่งชิงปล้นนะคะ คราวนี้เกิดขึ้นกับผู้โดยสารแล้วก็คนขับรถแท็กซี่ครับ
ผู้โดยสารลวงให้แท็กซี่ไปส่งในที่เปลี่ยวค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็ได้ก่อเหตุ
แล้วก็แท็กซี่เนี่ยมีการต่อสู้ขัดขืนจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นบริเวณใต้ทางด่วนซอยหลวงพ่อสวงที่พื้นที่หมู่สามตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะคะผู้ที่เสียหายเนี่ยเป็นคนขับรถแท็กซี่
ก็คือนายปรีชาสว่างอารมณ์อายุหกสิบเจ็ดปี
ขับรถแท็กซี่โตโยต้าสีเขียวเหลือง ทะเบียนมมงงู ห้าแปดศูนย์ห้า กรุงเทพมหานครค่ะ
ถูกคนร้ายใช้อาวุธมีดเนี่ยจี้ฟันได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะ
กกหูซ้ายแล้วก็มือซ้ายรวมทั้งหมดสามแผล
ซึ่งทีมอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงก็ได้ช่วยกันทำแผลก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลปทุมธานีค่ะ
คนขับรถแท็กซี่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคนร้ายเป็นผู้โดยสารชายอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
เรียกรถจากริมถนนทางหลวงหมายเลขสามสี่ห้าบอกว่าให้ไปส่งที่วัดเทียนถวาย
ทีนี้พอไปถึงที่วัดแล้วคนร้ายไม่ยอมลงจากรถค่ะ
บอกให้ขับมาที่บริเวณใต้ทางด่วน แล้วก็ใช้อาวุธมีดเนี่ยพยายามจี้ชิงทรัพย์นะคะ มันมาที่แรกเข้าซอยนู้นซอยวัดวัดเทียน มาจากสามสี่ห้า มาจากไหนครับ อ่าแล้วเขาบอกมามายังไงครับ มาเข้าซอยวัดเทียนมาแล้วมาออกซอยยี่แปดแล้วก็มาเข้าซอยเนี้ย คนเดียว คนร้ายกี่คนครับ อ่าแล้วได้ทรัพย์สินอะไรไป
มีบาดแผลที่ไหนบ้างอะลุงมีบาดแผลตรงไหนบ้างอะ เนี่ยมีที่หัวมีที่หัว

มีด ยาวไหม

ส่วนในที่เกิดเหตุนะคะก็พบรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองมีรอยเลือดอยู่ภายในรถ
ส่วนกลางถนนแล้วก็ป่าย่าข้างทางก็มีรอยเลือดจำนวนมากเช่นกันค่ะ
นอกจากนี้ก็พบรองเท้าแตะของคนร้าย
รวมถึงฝาหลังโทรศัพท์มือถือแบตเตอรี่ตกอยู่ด้วย
ตำรวจก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ซึ่งหลังจากตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุแล้ว
ก็สั่งให้รถยกนำแท็กซี่ไปเก็บไว้ที่สถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิต
แล้วก็จะเร่งติดตามแกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิดต่อไปนะคะ ครับ